นะคะสัปดาห์นี้ค่ะพี่แจ๊กกะรีนนะคะ

เป็นดาราสาวสวยมากความสามารถคุณน้ำฝนกุลนัท

ห่างหายไปนานนานตั้งสามปี

ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง สวัสดีค่ะ

เราอยู่กับสาวคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ ต้องบอกว่าเป็น ดาวค้างฟ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆนะคะสำหรับคุณน้ำฝนกุลณัฐนั่นเองนะคะ โอ้โหกี่ปีก็ยังสวยเหมือนเดิมเลย ค่ะซึ่ง ค้างไม่ยอมลง

วเลยยุคนั้นเล่นหนังด้วย

เข้าวงการครั้งแรกเนี่ยเล่นหนังก่อน
ว่าเข้าวงการได้ยังไงก็
ครั้งแรกเลยที่เข้าวงการคือเล่นหนังก่อน

โฆษณาประมาณสักสองสามสามสี่ตัว
แล้วหลังจากนั้นก็ได้มาเล่นหนัง ของ Five Star
แล้วก็ Five Star แล้วก็ อาร์ เอส อยู่ประมาณสัก
จำไม่ได้เป๊ะแต่ประมาณ สี่ห้า เรื่องอะค่ะ
ซึ่งย้อนกลับไปในช่วงที่ทำงานช่วงพีค

ยุคนั้นต้องเรียกว่าเป็นคู่จิ้นไหมคะคุณสเตฟาน

เพราะว่าจริงแล้วกับฟานไม่เคยร่วมงานกัน

เอาเป็นว่ากับฟาเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปเจอกันที่งานปาร์ตี้กันตนางานหนึ่ง
แล้วก็หลังจากนั้นก็คบกันแล้วก็เป็นแฟนกัน
ก็ตุ้มขึ้นมาไม่ได้ไม่มีเวลาได้จิ้นไปจิ้นกันเอง
แต่คือเป็นคู่เอาพูดตรงเป็นคู่รักที่ดังมากตอนนั้น
น่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นฟานเขาดังมาก
เขาเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งเลยอะค่ะ
มันก็เลยทำให้คู่เราถูกคนจับตามอง

บทบาทของคุณน้ำฝนกลนัททำอะไรบ้างคะ?
ตอนนี้นะคะก็แน่ๆเลยหลักๆเลยเป็นคุณแม่
เป็นคุณแม่ลูกอายุหนึ่งขวบแปดเดือนนะคะ น้องทาเรีย
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำนิตยสารสุขภาพดี

น่าจะสิบกว่าปีแล้วล่ะแทบไม่ได้นึกเลยอะ

แล้วก็อีกอันนึงคือเป็นผู้จัดละคร

อย่ามาตัดช่องน้อยทุบหม้อข้าวฉันแบบนี้
เอายังเอาอยู่นะคะแต่ว่าขอเลี้ยงน้องก่อน
แล้วก็ตอนนี้มีแพลนที่จะท้อง
แต่ยังไม่ท้องไงเพราะอายุก็ไม่ได้น้อยแล้ว

ก็อยากจะให้โอกาสตัวเองอีกสัก ห้าหก เดือนดู

มีเคล็ดลับสอนน้องไงบ้างคะเข้าวงการ

ที่แน่ๆเลยคือเราก็ต้องรักษาคุณภาพของเรา
มันจะต้องไม่ต่ำลงแต่มันดีขึ้นได้นะคะแล้วก็
อีกอันหนึ่งก็คือเราก็ต้องซื่อสัตย์ใน หน้าที่การงานของเรา

ถ้าสมมุติว่าคุณจะอยู่ในวงการนี้ได้
จงสำนึกเอาไว้เลยใช้คำว่าสำนึกนิดนึงนะคะ

เมื่อไหร่ที่ยังมีคนมาขอคุณถ่ายรูป
เมื่อไหร่ที่ยังมีคนมาขอลายเซ็นคุณ
นั่นแสดงว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิต

สบายดีหรือเปล่าต้องขอบคุณคุณน้ำฝนมาก
แต่ว่าไทยรัฐของเราก็ไม่ได้มาใช้งานคุณฟรีนะคะ

เผื่อคุณจะใส่ไปเลี้ยงลูกนม
ทำไมไม่มีเขียนเอาไว้ว่าสบายดีหรือเปล่า
นาคตไง อันนี้เป็นไทยรัฐก่อนนะคะไหลมา

มอบหนึ่งสองสามแตรน
เดี๋ยวนี้เราแจกกันเป็นกระเป๋า
ใช่แล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณน้ำฝนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณจะอยู่ในวงการนี้ได้

เมื่อไหร่ที่ยังมีคนมาขอคุณถ่ายรูป
เมื่อไหร่ที่ยังมีคนมาขอลายเซ็นคุณ
นั่นแสดงว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิต
เพราะฉะนั้นอย่าไปรำคาญ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดู และนั่นก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะจากพี่น้ำฝนนั่นเองนะคะ